เพื่อเป็นทีมที่ดีที่สุดของเอเชีย

ให้ทัพลูกยางชายไทยตบเพื่อแชมป์ให้ได้